ต้องระมัดระวังภัยที่เกิดจากคนใกล้ตัวหรือว่าคนที่ไปเดินห้าง
มันไม่ใช่แบบนั้นดิฉันหมายคุณอย่าไประแวงกันเองสิดิฉันหมายถึงคนทั่วไปนี่แหละ
บางทีเดินเข้าห้องเข้าห้างเราไม่รู้ไงว่าเขาเป็นโจรหรือเปล่า
แต่ผู้หญิงคนนี้ไปเดินห้างปรากฏว่าเขาไปขโมยของมาเยอะมากเลยค่ะ
ขโมยแล้วเอาไปทำอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ไปดูภาพวงจรปิดกันก่อนจับภาพผู้หญิงคนนี้ได้
ก็ดูเหมือนมาช้อปปิ้งปกติใช่ไหมแต่จริงแล้วเขาเป็นขโมยค่ะ
เข้ามาขโมยของจากห้างแห่งนี้ไปเยอะมาก
ขโมยเสร็จแล้วก็ออกไปที่ลานจอดรถนะคะ
แต่สุดท้ายคุณทำอะไรเอาไว้ก็ไม่พ้นผลกรรมตัวเองนั่นแหละ
ตำรวจสพรัฐนาธิเบสพร้อมกับชุดสืบสวนก็จับกลุ่มเธอได้
ผู้ก่อเหตุผู้หญิงคนนี้แหละนะเสื้อสีส้มเนี่ยนะ
เธอชื่อนางสาวพีรดาคอนกำลังอายุสามสิบหกปีนะคะ
ขับรถเก๋งมิซูบิชิมิราสีเขียวทะเบียน แปดกไก่ททหนึ่งเจ็ดหกแปด กรุงเทพมหานคร
เธอขนอะไรไปบ้างเธอขโมยอะไรไปบ้าง

กระป๋องผลไม้กระป๋องนี่แหละเจ็ดสิบสามกระป๋อง
แล้วยังมีผ้าอ้อมเด็กอะค่ะ อีกหนึ่งห่อใหญ่มูลค่ารวม หกพันหนึ่งร้อยสิบหก บาท

นั่นแหละเอาไปทำไมล่ะเธอก็ต้องไปถามหน่อยนะ
นางสาวพิยดาเธอบอกว่าจริงเธอก็พักอาศัยอยู่กับสามี
อยู่แถวย่านลาดกระบังก่อนที่จะมาก่อเหตุเนี่ยเธอจะขับรถไปหา
น้องสาวที่ปฐุมธานีค่ะเอาก็แวะหน่อยแล้วกัน

จะไปขโมยผลไม้กระป๋องแล้วก็แพมเพิร์ตอีก
เหตุผลก็คือจะเอาไปให้หลาน
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ของที่ขโมยมาเยอะแยะเนี่ยไม่ได้ให้หลานทั้งหมดนะ
จะขายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป

ถูกเขาก็นึกว่าของทั่วไปปกติถูกต้องตามกฎหมาย
ทีนี้ค่ะก็ต้องจับกลุ่มเงินไปนะคะ
แล้วก็ถามถึงเหตุผลว่าทำไมทำแบบนี้
เธอบอกว่าตอนนี้ตกงาน
ไม่มีเงินจะมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน

ก็คงหน้ามืดตามัวแหละก็เลยมาเกาะเหตุแบบนี้
ตอนนี้ตำรวจก็จะสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วเดี๋ยวก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อย่างที่คุณชีสาบอกนะทำอะไรก็ได้แบบนั้น
เพราะว่าอะไรทุกวันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิด
มันจับภาพได้หมดแหละครับ เป็นหลักฐานชั้นดีด้วย ชัดเจนค่ะ ค่ะ